บอกแล้วว่าเราต้องปนเปกันไปคลิปอุบัติเหตุแล้วก็คลิปสนุก

ใช่ค่ะใครเลี้ยงน้องหมา
มาเห็นมิตรภาพของน้องหมาคู่นี้อาจจะยิ้มเอ็นดูปนขำได้
เขารักกันมาดีๆอยู่ๆเพื่อนหลับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น

ทำไงอะ ไปดูความน่ารักกันเลยค่ะ

แล้วอ้าปากด้วยไง โอ้คือเออ
คือคือถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็อาจจะเข้าใจว่า

แต่เพื่อนก็น่ารักนะทำเสียงทำท่าทางแบบตกใจ

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตายนะคะ
เจ้าหมาตัวนี้แต่ว่านอนสลบอยู่นะคะ
เจ้าของชื่อคุณปาล์มลาบัมบ้า
ก็ได้โพสต์คลิปนี้ไว้พร้อมกับเขียนข้อความว่า
น้องยังไม่ตายลูกน้อง แค่สลบไปเดี๋ยวก็ตื่น เออ อ๋อ
ปลปลเนี่ยเราสังเกตว่าตอนแรกเอ๊ะหรือว่าเขาตายหรือเปล่า
เพราะว่าแบบเหมือนตรงท้องเขา มีแผล มีแผล

คือโดนยาสลบยังไม่ฟื้นว่างั้นเถอะ

นะคะ คลิปนี้ก็มีคนแชร์ไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ครั้ง
แล้วก็แสดงความคิดเห็นเอ็นดูสุนัขทั้งสองตัวนี้
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของสุนัขก็โพสต์ข้อความเพิ่มเติม
เป็นเน็ตไอดอลตัวใหม่ มีข้อมูลให้นะคะบอกว่าสุนัขสองตัวนี้เนี่ย
เป็นพี่น้องกันแต่คนละพ่อหลังจากไป เอาทำไปทำหมันเนี่ย อืม
ก็พากลับมานอนพักสลบไปแต่ว่าตอนนี้ตื่นแล้ว
พร้อมกับโชว์ภาพน่ารักของเจ้าตูบทั้งสองคนด้วยค่ะ
ตื่นแล้ว ตื่น เวลาตื่นแล้วดูดีเชียว เมื่อกี้ตอนนอน
ใช่ค่ะ โถอย่าแกล้งตายอย่าแกล้งน้องอีกนะลูก แต่น่าตกใจ